ถามหน่อยถ้าไปที่วัดแห่งนี้แล้วคุณเป็นพระใหม่
คุณจะกล้าไปที่กุฏิแห่งนี้ไหม
เขาบอกว่ากุฏิแห่งนี้เหมาะแก่การปลีกวิเวก
เพราะเพราะเขานำเมนเก่ามาบูรณะใหม่
อ้าว สูงชันอย่างนี้ นี่คือกุฏิ แต่มีรูปร่างลักษณะมันคุ้น

มันคือเมนเก่าครับ เอามาทำใหม่เป็นกุฏิ

ผ่านการใช้งานแล้วด้วยอย่างโชคโชน
จะเล่าให้ฟัง จะเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับว่า
นี่นี่คือเมนเผาศพจริงนะแต่เขาทำการบูรณะใหม่แล้ว
เขาบอกว่าด้านในเนี่ยก็จะมีเตียงไม้อยู่ด้านหน้าประตูเมนที่ทำจากเหล็ก
ส่วนด้านข้างเตาเผาศพน่ะเขากั้นไว้แล้ว
เพื่อเป็นห้องที่ใช้สำหรับให้พระท่านประจำวัด
ภายในเอาเปิดดูเข้าไป จะสวยงามเป็นปฏิมากรรมที่ เห็นแล้วจะรู้ เป็นไงที่คุ้นเคย
ว่ามีแผ่นไม้เหมือนวางเอาไว้บนฐานเมนเพื่อทำการเหมือนเป็นเตียง
เอาจริงตรงนั้นมันเหมือนเป็นจุดที่เอาไว้วางศพอ่า

ก็พร้อมใช้งานสำหรับเป็นกุฏิ

เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยถือว่าโอเค
ส่วนนี้อะไร นี่เป็นรูปต้นโพจำลอง นี่คือ
สามารถใช้นั่งปฏิบัติธรรม สวดมนต์นั่งสมาธิ
เนี่ยฮะเรียกได้ว่าจัดแยกออกมาเลยนะ
หรือถ้าแบบว่าไม่ถนัดนั่งถนัดเดิน เดินจงกลม
ค่ะอ่าแถวนี้เดินได้ ก็คือรอบต้นโพนี้ใช่ไหม
เอางี้ละกันถามว่าไอเดียแบบนี้มายังไง
ไปถามครูบาน้อยเจ้าอาวาสวัดสะพานเลือกอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ท่านเล่าว่าท่านเนี่ยบวชมาสิบสี่พรรษาแล้วนะ
ส่วนที่มาของการดัดแปลงเมนเก่าให้เป็นกุฏิ
เริ่มจากเมื่อครั้งมาจำพรรษาที่วัดนี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ตอนนั้นที่วัดมีสภาพสุดโทรมาก
ก็เลยร่วมกับชาวบ้านปรับปรุงพัฒนาวัดเรื่อยมา
รวมถึงดัดแปลงเมนเก่าให้เป็นกุฏิ
เขาบอกอย่างนี้นะว่าศพสุดท้ายที่นำมาเผาบนเมนแห่งนี้
ก็คือตั้งแต่สิบเอ็ดปีที่แล้ว

นานแล้วสิบกว่าปีแล้วลืมไปหมดแล้ว

ถ้าไม่พูดก็ลืมไปแล้ว
แต่เมื่อพูดก็จำได้ แต่อย่างนี้ละกันครับเขาบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
แล้วก็ตอนนี้ที่วัดเนี่ยก็พัฒนาแล้วเนาะสถานที่แถวเนี้ยมันดูโอ่อ่าดูสบายค่ะ
ตรงนี้ก็นอนได้สบายใจหมุนหมุนหมุน กระจก บานเกล็ดนั่นน่ะ บานเกล็ดบานเกล็ดบานเกล็ด
ก็ลมพัดเย็นดี หลับได้จำวัดสบายใจ โอ้โห
เขาบอกว่านี่ถือว่าเป็นทางเลือกในการจำวัดแบบนี้เพื่อเป็นการปลีกวิเวก
และอยู่แบบส่วนตัวอย่างแท้จริง ไม่ต้องไปเข้าทงเข้าถ้ำ อ่า
ไม่ต้องแบบว่าไปไปทุดงในป่า ไม่ต้องไปทุดงในป่า ได้ปฏิบัติธรรม
ติตรงนี้ที่สร้างจากเมนเก่าก็ปีกวิเวกได้
ก็ได้เหมือนกันนี่พระอาจารย์ท่านบอกท่านที่ท่านจำวัดอยู่
เคยเจอสิ่งลี้ลับเหมือนกันนะแต่ท่านบอกไม่กลัวเป็นเรื่องปกติ
สบาย เป็นพระน่ะใช่ไหมล่ะผมก็เคยบวชเป็นพระ เออ
ตอนคุณเป็นพระคุณไม่กลัวผีกลัวอะไรเหรอคะ?
ไม่หลับไม่นอนเลยเปิดไฟทั้งคืนเลย
คุณน่ะไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดี
เขาจะบอกว่าไงรู้ไหมมันขำมาก
กุฏิผมผมเป็นพระนะผมเปิดไฟทั้งคืนใช่ไหม
คนแถวนั้นเขาไม่รู้เขาก็บอกว่าโอ๊ยพระใหม่องค์นี้

เล่าสู่กันฟังเลยรู้กันหมดบ้านแล้วเนี่ย
นะถือเป็นเรื่องที่แปลกตาดีเหมือนกันแต่มันก็ทำให้เห็นสัจธรรมชีวิตน่ะนะคะได้ปลงเหมือนกันเนาะ